ของขวัญวันเด็กปีนี้ผมบอกไปแล้วใช่ไหม

นั้นก็คำถามเด็กก็ง่ายๆแต่อย่าไปดราม่า
นะเพราะว่าเราจะพูดให้เด็กฟังก็ต้องเอาที่เด็กเขาอยากฟัง
ถ้าไปพูดแบบเป็นคำกลอนมากเขาอาจจะไม่ค่อยอยากฟัง

เรียนอย่า bad sad อย่าบ่อย
สู้อย่าถอย ค่อยๆสร้างพลังใจ

แต่ว่าคืออย่าไปเครียดการเรียนมาก
คือบางคนอาจจะเรียนเก่งบางคนจะเรียนไม่เก่งมาก
คืออย่างน้อยเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้องเรียนไม่แย่

แต่บางคนที่ไปได้ก็คือเรียนชั้นที่หนึ่งเลย แต่ถ้า

ผมว่าเด็กหลาย ๆ คนเป็นเหมือนกับซึมเศร้า

มองโลกในแง่ดีหาเพื่อนปลอบใจเพื่อนเข้าใจเพื่อน
สู้อย่าถอยคือว่าต้องมีความอุตสาหะ

พลังใจวะก็ต้องสร้างพลังใจให้เข้มแข็ง
หลานๆเด็กๆเรานะให้มีพลังใจเพื่อก้าว
เป็นผู้ใหญ่ที่มีความสุขเป็นพลัง

ถ้าไปพูดแบบเป็นคำกลอนมากเขาอาจจะไม่ค่อยอยากฟัง
ก็เลยเอาเพลงเพลงนี้กำลังดังใช่ไหม เออชื่ออะไรเพลงชื่ออะไรครับจำได้ไหม ใช่ค่ะ
สร้างพลังใจ โอเคไปแล้วเดี๋ยว
ดีทุกคนนะขอบคุณพี่ๆทุกคนนะน้องๆทุกคนสู้ฝุ่นเพื่อคนกทมสู้ๆครับโอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
เรียนอย่าแพ้แพ้อย่าบ่อย
โอเคขออนุญาตเจ้ากลุ่มเป็นคนรู้ชมแล้ว
ขอบคุณที่ที่ทุกคนแล้วกัน
กับน้องน้องทุกคน
สู้คุ้ณ
ขอบคุณครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป